แต่ว่าตอนนี้ต้องไปคุยกันที่สถานีตำรวจและกรณีน้องม่อน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ต้องไปจบชีวิตนะคะ
หลังจากที่ไปร่วมงานปัจฉิมนิเทศ

ทางครอบครัวจะต้องมีพิธีชาปนกิจศพ
แต่ก็ด้วยเหตุผลของครอบครัวก็เลื่อนงานชาปนศพออกไปนะคะ
วันนี้ครอบครัวไปแจ้งความที่สพมวกเหล็กนะคะจังหวัดสระบุรี
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายนะคะ
และจะเอาผิดผู้ที่กระทำความผิดทั้งหมดค่ะ
อันนี้คือภาพงานนะคะที่พ่อแม่ของน้องม่อนเนี่ย
จริงๆ เอ่อ เขาจะต้องมีงานในการฌาปนกิจเมื่อวานนี้
แต่ครอบครัวเลื่อนออกไปค่ะนะคะ
แล้ววันนี้พ่อแม่ก็ไปพร้อมทนายความ
ไปแจ้งความที่สพมวกเหล็กดำเนินคดีกับทางวิทยาลัย
และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกชาย
พ่อของน้องม่อนนายอานนท์บอกว่าที่ตัดสินใจ
ยกเลิกงานชาปนกิจอย่างกระทันหัน
เพราะเมื่อคืนก่อนก่อนจะเผาร่างของน้องม่อนเนี่ย
ฝันว่าน้องม่อนมากอดแล้วบอกพ่อว่าหนาว
พ่อก็เลยคิดว่าลูกชายยังไม่ได้รับความเป็นธรรม
และคงไม่อยากจากไปแบบนี้ก็เลยตัดสินใจค่ะ
ร่างของน้องม่อนเอาไว้ที่บ้านอย่างไม่มีกำหนด
และจะขอสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกอย่างถึงที่สุด
ทำความจริงให้ปรากฏเพื่อให้น้องไปอย่างหมดห่วงค่ะ

ข้อเท็จจริงและให้พนักงานสอบสวนช่วยดูแลเรื่องคดีความนะคะก็ขอให้พนักงานสอบสวนได้เรียกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลหรือทางวิทยาลัยมาสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมครับ